คุณผู้ชมคะหมอปลามือปราบสัมภเวสีกลับมาอีกครั้งค่ะสำหรับการเปิดโปรงในวงการพระพุทธศาสนา
แต่ว่าครั้งนี้มันจะแตกต่างกว่าครั้งก่อนที่ผ่านมาหมอปลาบอกว่าครั้งนี้จะยื่นเรื่องยื่นหนังสือให้เป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่าง
แต่ถ้ายื่นตามขั้นตอนอย่างเงียบนะดำเนินการให้ด้วยนะ
หมอปลาบอกแบบนี้เลยแล้วหมอปลาพูดแบบพูดแรงเลยอะพูดแบบทิ้งท้ายแบบเจ็บเลยอะ
แต่เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเรื่องราวที่มีคนร้องเรียนไปกับหมอปลามีอะไรบ้างนะคะมาดูเรื่องแรก
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนไปร้องเรียนว่าเจ้าอาวาสที่วัดแห่งหนึ่งส่งข้อความไปจีบผู้หญิง
ครับ แล้วก็ขอดูของสงวนของผู้หญิงด้วยอะค่ะ เนี่ยแชทเนี้ยค่ะ เหรอ อืม
คือเขาอ้างว่าเป็นพระส่งข้อความผ่านแชททางเฟซบุ๊กครับ
ไปคุยกับผู้หญิงคนนึงเริ่มจากถามว่าเนี่ย
ใจเราอะไรนะใจเราร้อนไหม นี่ ฝ่ายหญิงก็ตอบว่าไม่นี่คะ ใจเรา ร้อนไหม
หมายถึงยังไงอะคะอารมณ์ร้อนนิดค่ะ ประมาณนี้อะไรประมาณอย่างนี้
ฝ่ายชายที่เขาอ้างว่าเป็นพระนะคะถามอีกเหงาไหมนี่
เราเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวมากนะ ฝ่ายหญิงตอบว่าไม่เหงาค่ะ อืม

ก็บอกก็ได้ค่ะก็เลยว่าอย่างนี้แล้วทีนี้เขาก็วีดีโอคอลมาหนูก็ให้เห็นแต่หน้า
พอเห็นแต่หน้าเขาบอกว่าทำไมถึงให้เห็นแต่หน้า
ทำไมไม่ให้เห็นแบบข้างล่างมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่า
หนูจะไปทำงานแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็
เขาก็บอกประมาณว่าจีบได้ไหมพอหลังจากวีดีโอคอลเสร็จเขาถามว่าจีบได้ไหม
สวยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพระเขาแจ้งมาว่าท่านอะไป
เขาคนนี้ไปลวนลามหลายคนเขาก็เลยขอขอแชทอะค่ะ
เพื่อที่จะส่งไปแล้วก็เหมือนจะให้แกศึกอะไรอย่างนี้
แต่ก็ยังเห็นแกโพสต์เป็นพระอยู่เหมือนเดิม ทีมข่าวก็เลยไปถามท่านเจ้าคณะอำเภอ
นนไทยนะคะว่าทราบเรื่องแล้วหรือยังท่านก็บอกว่าทราบเรื่องแล้วตั้งแต่
สิบแปดพฤษภาคมเรียกพระรูปดังกล่าวเข้ามาหาแล้ว
เบื้องต้นพระรูปดังกล่าวเป็นเพียงรักษาการเจ้าอาวาส ครับ
ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสและยอมรับว่าเรื่องจริงค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะหลวงพ่อยอดหรือพระครูพิพิธธรรมวิพัฒน์
ท่านเจ้าอาวาสวัดตะเคราะห์ที่เป็นเจ้าคณะอำเภอนนไทยนะคะ ครับ
ท่านบอกว่าทราบเรื่องแล้วเรียกพระรูปนั้นมาคุยแล้ว
มันเป็นเรื่องจริงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอืม
ระงับการเป็นรักษาการเจ้าอาวาสแล้ว
แล้วก็ลงโทษทางวินัยของสงฆ์แล้วอะค่ะ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่หมอปลาวันนี้
มายื่นหนังสือใช่ไหมฮะ พร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง ใช่ค่ะ
เป็นผู้เสียหายอีกคนนึงไปร้องกับหมอปลาขอความช่วยเหลือเหมือนกัน
เธอเป็นหลานสาวนะ บอกว่าคุณตาของเธอเนี่ยนี่คือคุณวันวิสานะฮะ
เป็นหลานสาวของคุณตา บอกคุณตาเนี่ยเคยไปรับเหมาก่อสร้างแท้งน้ำ
กับสาราของวัดแห่งหนึ่งที่นครพนม ปรากฏว่าอยู่ๆคณะกรรมการวัด
กับพระที่วัดมาขอให้หยุดสร้าง ทั้งทั้งที่มันสร้างไปแล้ว
แล้วตาเนี่ยต้องแบกรับภาระหนี้หนึ่งล้านสองแสนบาท
พอไปทวงเงินวัดก็ไม่ได้นะวัดเอาสังขทานมาให้บ้างเอาจีวอนมาให้บ้าง
บางทีให้มาห้าร้อยบ้างให้พันหนึ่งบ้างแต่ตาเธอเป็นผู้รับเหมา
วัสดุก่อสร้างต่างที่เอามาก่อสร้างอะไรพวกนี้เนี่ย
คือตาเนี่ยต้องไปขายทรัพย์สินเอาไปใช้หนี้พวกร้านวัสดุก่อสร้าง
ล้านสองลงทุนไปก่อนแล้วอยู่ดีดีวัดบอกไม่สร้างแล้ว
เขามีปัญหากันเองในวัดแล้วมาลงที่ผู้รับเหมาแบบนี้
มันจะได้ยังไง เมื่อปีสองห้าสี่สองเนี่ยตอนนั้นตาเนี่ยเครียดมาก
ถึงขั้นตรอมใจตายนะฮะ มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วเธอบอก ค่ะ
ตาเนี่ยตรอมใจตายเมื่อปีสองห้าสี่สองแล้วเขียนพินัยกรรมบอกว่า
อะไรที่ยังค้างอยู่ให้ทางบ้านจัดการให้ด้วย
เธอก็เดินหน้าทวงถามเงินส่วนนี้มาจนถึงทุกวันนี้ไม่คืบหน้าเลย
มายี่สิบสามปีเลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางหมอปลา
พอคุณตาสร้างไปสักพักหนึ่งทั้งกรรมการแล้วก็พวกการเงินวัด
หรือว่าพวกที่ดูแลทางการเงินวัดทุกคนเขาก็บอกว่าให้เรายุติการสร้าง
เราก็ยุติการสร้างพอยุติการสร้างมันจึงมีหนี้คงค้างที่วัดต้องจ่ายเราอะ
เป็นเงินหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองอะค่ะแล้วเราก็ทวงถามเงินตัวนี้มาตลอด
คุณตาก็เทียวไปทวงถามไม่รู้จะวิ่งตรงไหนแล้วอะคือมันสุดแล้วอะ
คือมันสุดด้วยเอกสารสำนักนายกก็สุดแล้วสำนักอายการจังหวัดนครพนมก็สุดแล้วอะ
สุดแล้วแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะเอกสารทุกอย่างมีเป็นลายลักษณ์หมด
ท่านลงมาเป็นขั้นเป็นตอนหมดแต่บ้านพี่ไม่ได้รับเงิน
แล้วบ้านพี่ก็ยังโดนตาหน้าว่า ทวงหนี้พระทวงเงินพระบาป
แล้วท่านก็พูดเหมือนคำว่าถ้าเราจะผ่อนจ่ายให้เดือนละบาทเอาไหม
คือเราโดนโกงอะเราโดนโกงด้วยยูนิฟอร์มของพระเหลืองอะ
แล้ว ถาวรวัตถุที่อยู่ในวัดน่ะมันก็เป็นตัวการันตีว่าคุณตาสร้างไว้อะ
นี่ฮะค่ะแต่หมอปลาเขาบอกเขาไม่บุกไปที่วัดนะครั้งนี้
ใช่หมอปลาบอกว่านี่คือสองเรื่องที่ผู้เสียหายร้องเรียนมาที่หมอปลา
เพื่อขอความช่วยเหลือจริงและครั้งนี้หมอปลาไม่บุกไปที่วัด
หมอปลาบอกว่าก็อยากจะทำตามขั้นตอนทุกอย่างก็เลยไปยื่นหนังสือนะคะ
หมอปลากับทีมงานพาผู้เสียหายไปด้วยไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาลค่ะ
ก็มีนายสมภาษณ์นิลพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นตัวแทนลงมาแล้วก็รับมอบหนังสือแล้วก็บอกว่า

หมอปลาบอกว่าก็เนี่ยผู้เสียหายเขาร้องเรียนมาแล้วตั้งหลายที่

นี่ความจริงอยากจะร้องถึงต้องการเจอคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรี
คือหมอปลาบอกว่าขอให้อย่าคิดว่าเอกสารที่มายื่นเป็นเหมือนอุจจาระ
โยนกันไปโยนกันมานี่ไงพี่อุ๋ยเลยบอกว่าหมอปลาทิ้งท้ายเอาไว้แบบก็แรงเลยอะ
อยากจะให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มารับหนังสือด้วยตัวเองได้ไหมอย่าส่งตัวแทนมารับได้ไหม
เพราะว่านายอนุชาก็คือท่านรัฐมนตรีกินภาษีประชาชนนะ
อย่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับปากแต่ไม่ทำนะ
ก็คือพูดเอาไว้เยอะเลยฟังเสียงหมอปลาเองดีกว่าค่ะ
มาเลยครับใครโดนพระสงฆ์โกงติดต่อเรามาเลย
จะพามายื่นตรงนี้ทุกเดือนเดือนกี่ครั้งไม่รู้
ยื่นจนฝ่า พวกคุณน่ะทำงานกันได้ นะ
บอกแล้วว่าวันนี้ที่ใส่ชุดดำเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าที่นี่ได้ข่าวว่ามันมีพวกหิวแสงเยอะ

ใครล้มเนี่ยแสงขึ้นมาทันทีเลยแสงพวกเนี้ย
แสงเพื่อคะแนนเสียงเนี่ยอย่าเอาเลยฮะมันทุเลศ
จะกังวลทำไมอะเพราะเขาโดนกระทำครับ
เขาถูกกระทำผมไม่กังวลกังวลกระชับไปเลย
ช่วงนี้ยังเข้าวัดไม่ได้ยังไว้อะไรอยู่
ยังว่าอะไรไก่พวกสัมภเวสีที่มันหาแสงอยู่
ก็อยากจะรู้ว่าไอ้พวกสัมภเวสีที่มันหาแสงเนี่ย
มันจะทำงานอย่างที่ปากมันพูดได้หรือเปล่า ก็เนี่ยแหละค่ะ
หลังจากที่หมอปลายุติบทบาทการตรวจสอบวงการพระพุทธศาสนา
ไปสักระยะหนึ่งกลับมาครั้งนี้หมอปลาบอกว่า
ไม่หยุดนะคะเดี๋ยวจะเดินหน้าต่อนะคะ
ยังมีผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกค่ะยังมีผู้เสียหายที่จะพาไปยื่นเรื่องร้องเรียนอีกสองคน
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของการโกงเงินมูลค่าเป็นหลักล้านบาทด้วย
แต่ว่าหลังจากนี้หมอปลาบอกว่าจะทำตามขั้นตอนทุกอย่าง ก็หลังจากที่เจอ
ถูกวิภาควิจารณ์กรณีของหลวงปู่แสงท่านหมอปลาเลยบอกจากนี้ไป
มาร้องเรียนกับหมอปลาเรื่องวัดเรื่องพระอะไรเนี่ย
มายื่นหนังสือที่คุณอนุชาเลย ใช่ก็คือผ่านหมอปลาก็ได้
แต่ก็หมอปลาจะไม่บุกไปวัดแล้วจะดำเนินการตามขั้นตอนแบบนี้
ก็เดี๋ยวรอฟังรัฐมนตรีอนุชาอีกทีนะฮะอีกสักครู่